คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมเดินขึ้นสะพานลอยแห่งนี้ตอนดึกดึกดื่น
และมาเจอสิ่งนี้คุณจะตกใจไหม

ค่อยเดินขึ้นไปดูนะว่าบนสะพานลอยมีอะไร
คุณผู้ชมฮะกรอบรูปคนตาย
อยู่ตรงหัวมุมเนี่ยโอ้โหใครตายตรงนี้หรือเปล่า
ใช่คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยว่ากระโดดสะพานลอยตาย
หรือว่าจะมีการเชิญวิญญาณตรงนี้หรือเปล่า
แต่พอเอามาวางไว้แบบนี้แล้วไม่เอากรอบรูปกลับไปเนี่ย
มันหลอนยิ่งดึกดื่น
ขณะมีไฟนะก็ยังน่ากลัวเลยนะครับ
คือผู้ใช้สะพานลอยข้ามถนนพะหนโยธิน
ใกล้ปากซอยผลโยธิน สี่สิบแปด ตรงบางเขนกรุงเทพ

เดินขึ้นมาเจอกับกรอบรูปคนตายระบุชื่อเอาไว้ด้วย
ระบุวันชาตะหนึ่งมกราคมปีสองหก
วันมรณะ สิบหก มิถุนายน

มีพวงมาลัยแขวนมีขวดน้ำอยู่แบบนี้นะครับ
และทีนี้คนใช้สะพานลอยในช่วงดึกดื่นค่ำคืน
พากันตกใจสิครับแล้วอยากถามว่าเอ๊ะใครเอามาวาง
ทำพิธีอะไรแล้วไม่เก็บไปหรือเปล่านะครับ
ตอนสี่ทุ่มครึ่งมีแม่ค้าคนหนึ่งหลังจากที่เก็บร้านเสร็จเดินขึ้นมาดู
ก็เลยพบว่ายังอยู่ตรงนี้จริง
ผู้สิทธิ์ของเราก็เลยคุยกับแม่ค้าที่ขายของริมถนนผนโยธิน
ใกล้กับปากซอยผลโยธิน สี่สิบแปด ใกล้กับสะพานลอยแห่งนี้
บอกว่าฉันก็ไม่รู้นะใครเขาเอามาวางหรือทำพิธีอะไร

ตอนนั้นฉันก็ขายข้าวอยู่ก็เลยสงสัยว่าจริงเหรอ
จะมีใครเอามาวางไว้แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปของญาติใครหรือเปล่า
ก็เลยบอกให้คนที่ขึ้นมาแล้วมาเจอรูปนี้ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวถ้าว่างจะเดินขึ้นไปดูปรากฏพอว่างปุ๊บเดินขึ้นมาดูตกใจฮะ
แล้วถามว่าแม่ค้าเคยเห็นหน้าคนที่อยู่ในรูปไหม

หรือว่าเขาเป็นคนแถวนี้หรือว่าเสียชีวิตตรงสะพานลอยนี้หรือเปล่า

พี่เล่าให้ฟังหน่อยรู้ ใครจะมาวางรูปคนตายไม่น่ามีใครมาวางได้ ไม่เคย อืม เคยเห็นหน้าไหมในรูป ไม่เคยใช่ไหม เขากี่คนเดินไปบอกอะ ก็พวกคนเดินบนสะพานลอยซื้อของกันแล้วเขาก็พูดกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เชื่อไง ก็เลยให้คนใกล้ กลัวไหมเฉยเฉย อ๋อ กลัวไหม เฉยๆ
ส่วนอีกคนนึงนะฮะที่นักข่าวก็ไปพูดคุยด้วยนะครับ
ก็คือคนที่อาศัยหลับนอนอยู่บนสะพานลอยนะคุณนะ

ก็ไม่เคยเห็นอะไรมาวางอยู่บนสะพานลอยมาก่อนนะครับ
มาเห็นช่วงเช้าของเมื่อวานี้สิบโมงกว่านั่นเอง
แต่ไม่รู้ว่าใครเอามาวาง
ใครมาทำพิธีใครมาถวายพวงมาลัยดอกไม้แล้วก็น้ำแบบนี้นะฮะ

เห็นอีกทีก็คือเขาวางไว้อยู่แล้วนะครับ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บออกไปแล้วนะครับ ค่ะ